กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการครับ ผมได้สงวนความเห็นสำหรับ
มาตราแปดนะครับขอ ตัด งบประมาณลง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
เจ็ดสิบสาม ล้านบาท เนื่องจากกองทัพไม่ควรจะซื้ออาวุธ
ในวันที่ประชาชนล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง แล้วก็ไม่ควรซื้อยุทโธปกรณ์
ในวันที่ประชาชนต้องการวัคซีนมากกว่ากระสุนนะครับ จริงอยู่ครับท่านประธาน
ถึงแม้ว่า กองทัพเรือจะได้ถอนเรือดำน้ำออกจากงบประมาณปี หกสิบห้า แล้ว
แต่ก็ยังมีงบประมาณสิ่งก่อสร้าง ยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆที่ยังเกี่ยวข้องกับเรือ
ดำน้ำขนาดใหญ่ยังเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ที่เจาะท่าจอดเรือดำน้ำโรงซ่อมเรือดำน้ำ
คลังเก็บตอปิโดเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นมา
และระบบสื่อสารของเรือดำน้ำ หรือจะเป็นโดรนไร้คนขับที่เป็น
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นงบประมาณผูกพันกว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาท
ของกองทัพเรือมีมูลค่าถึง สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
มีสามเหตุผลที่ผมต้องขอสงวนความเห็นดังต่อไปนี้ครับ
เหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือเหตุผลทางความปลอดภัย
ผมมีสถิติการตกสถิติของอุบัติเหตุ
มาอภิปรายให้กับท่านประธานได้ดูนะครับ
เหตุผลข้อที่สองก็คือเหตุผลทางความมั่นคงของชาติ
เนื่องจากระบบโดรนไร้คนขับแบบนี้ ต้องใช้ ดาวเทียมในการควบคุม
สามารถที่จะควบคุมโดรนของเราผ่านดาวเทียมได้
ย่อมมีข้อมูลของเราสามารถไปให้กับประเทศต่างชาติได้
เหตุผลข้อที่สามก็คือเหตุผลงบประมาณครับ
ผมมีรายงานศึกษาจากต่างประเทศ ว่าการใช้โดรนไร้คนขับแบบนี้
ด้วยเหตุสามเหตุผลนี้ครับเราจึงได้เห็นกองทัพใหญ่ๆระดับโลก
อย่างกองทัพสหรัฐหรือกองทัพอินเดีย
ที่เริ่มพิจารณาลดการใช้โดรนขนาดใหญ่ลง
ในช่วงที่เราอยากจะซื้อตอนนี้

เรื่องสถิตินี่มัน หลอกกันไม่ได้ครับ

กองทัพเรือต้องการจะซื้อ
มีอัตราสถิติอุบัติเหตุ
แล้วก็ราคาที่สูงมากครับ

โดรนกองทัพในสหรัฐตกข้างโรงเรียนประถม

เป็นรูปโดรนกองทัพในสหรัฐ
ตกหลังจากขึ้นเพียงแค่ หกสิบห้า วินาที

เป็นโดรนของกองทัพไต้หวัน
ตกลงในสวนป่าในปี สองพัน

เป็นสถิติของการใช้โดรนในต่างประเทศ

ว่าโดรนเหล่านี้ที่ถูกซื้อมา
ตกกี่ลำ สี่สิบแปด

ของโดรนที่ถูกใช้ในปี สองพัน

บอกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตก

พอมาด้านฝั่งขวาผมดูต่อมาว่า
ให้มันใกล้กับปัจจุบันมากขึ้น
ปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบัน
มีข้อมูลบอกว่าที่ตกกันเนี่ย

ไม่ได้ตกเพราะโดนศัตรูยิง
ไม่ได้โดนตกเพราะว่ามีภาวะสงคราม

เพราะฉะนั้นจึงได้เห็นครับว่า
กองทัพอากาศในต่างประเทศ
ที่ทบทวนการซื้อโดรนขนาดใหญ่

แล้วก็สามารถที่จะตรวจพบง่ายตกง่าย
ไม่สามารถที่จะใช้ ในช่วง
หรือว่าในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งได้จริง
กองทัพสหรัฐพิจารณาลดการใช้โดรน
โดยให้ได้ให้เนื้อหา
ได้ให้เหตุผลไว้ว่าแพงเกินไป

ทางฝั่งขวากองทัพอากาศอินเดีย

เพราะเชื่อว่าโดรนเหล่านี้ไม่น่าจะใช้ในพื้นที่ขัดแย้งได้

นอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดที่

ยังสวนกับ ทิศทาง ความมั่นคงในระดับโลก

ผมจึงขอสงวนความเห็นและขอตัดงบของมาตราแปด
จำนวน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท